มีคลิปคลิปหนึ่งมันเป็นไวรัลนะคนดูคลิปนี้สี่ล้านกว่าวิวเหมือนกัน
คือมีพลเมืองดีเขาขับรถไปแล้วเขามองข้างทางตอนคืนแล้วนะสามทุ่ม
เขาเห็นเด็กผู้หญิงคนนึงค่ะประมาณสักสิบขวบได้
เดินอยู่ริมถนนคนเดียวที่แยกหนองใหญ่ที่ชนบุรี
พลเมืองดีคนนี้กดกระจกพยายามจะตะโกนเรียกน้องหันมา
อ้าวดูไม่ใช่คนไทยแล้วพลเมืองดีก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
แต่พยายามพยายามค่ะ snake snake fish fish งูงูปลาปลานั่นแหละ
เดินอะไรคนเดียวเนี่ย ฮัลโหล เออเออพูดภาษาอังกฤษไม่
เป็นอีก เออ เออถามว่าอะไรวะที่เรียนมาเนี่ยไม่ได้จำเลย
Hey you stop ขึ้นมาได้
เอ่อ you stop นะ call police แล้ว

นี่คุณลุ้นไหมอะ ลุ้นสิ
ลุ้นคือตัวเด็กก็หันมามอง
คุณว่าน้องสิบขวบคนนี้เขาเข้าใจไหม
บอกว่า stop stop น้องรู้แหละให้หยุดหยุด
ไอไออคอโปลิสแล้วคอ

แล้วเนี่ยค่ะเชื่อไหมคลิปนี้คนดูแบบโอ้โหสี่ล้านกว่า
คือขอบคุณพี่ผู้ชายคนนี้พยายามพยายามจะพูดอะ
ใช่พยายามจะสื่อสารคือไม่ปล่อยผ่านนะ

แล้วเราไปคุยกับพลเมืองดีคนนี้พี่ภูมิพัฒน์ค่ะ
พี่ภูมิพัฒน์ชัยชนะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสามทุ่ม

ผมกำลังขับรถจากส่งน้ำแล้วมาถึงตรงถนนเรียบทางรถไฟ

เห็นแบบเด็กผู้หญิงเอาทำไมโดนอยู่คนเดียวล่ะมันมืดแล้วนะ
ขับตามตามตามตามไป
คือน้องหันมาก็รู้ว่าน้องเป็นต่างชาติน้องพูดไทยไม่ได้
ทำยังไงดีผมมันก็ลืมไปหมดแล้วคืนครูไปหมดแล้ว
ก็พูดไทยคำอังกฤษคำอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะ
จนมาถึงทางแยกขึ้นมอเตอร์เวย์สายเจ็ดนะนะ
แล้วตรงนั้นรถมันเร็วไงพี่ๆก็บอก ค่ะ speed speed อะไรนั่นแหละอ๋อ you จะ you จะไป ไป เพิ่ม เห รอ

เออ แล้ว ทีนี้มันอันตรายจะ สื่อสารยั งไงให้น้องหยุดYou stop นะcall police ละ

แต่ทีนี้พอมีเจ้าหน้าที่มาถึงน้องไม่ ยอมพูด กับตำรวจนะเดี๋ยวเดี๋ยวมี เดี๋ยว
แต่สิ่งที่สื่อสารได้ก็คือน้องจะไปหาแม่จะไปกรุงเทพ
ทีนี้ตัวพี่ภูมิพัฒน์ทำยังไงดี
โทรหาเท่าแก่กับโทรหาซ่อแล้วก็บอกเลยบอกว่า
เนี่ยเท่าแก่ผมมาเจอน้องเขาพูดไทยไม่ได้เลยเท่าแก่

เท่าแก่นะไม่ได้คุยผ่านมือถือนะขับรถมาหาเลยค่ะ
แล้วขับรถมาถึงปั๊บเอาก็คุยปรากฏว่าน้องเป็นลูกครึ่ง
จีนอเมริกันน้องอายุสิบขวบเอง
แล้วมาจากบ้านพักแถวจอมเทียนนะคะ

จะเดินเท้าไปสุวรรณภูมิ

ใช่ แล้วน้องต้องการจะขึ้นเครื่องไปหาแม่ที่จีน โอ้โห

ก็นี่ไงคือยังงงอยู่แต่น้องเตรียมกงเตรียมการมาหมดเลยนะ
มีแผนท่งแผนที่อะไรอย่างนี้ด้วยนะ

สุดท้ายเท่าแก่พาน้องนี่ขึ้นรถมา
ไปส่งน้องที่สพเพราะว่าน้องไม่ยอมไปกับรถตำรวจค่ะ
แต่ตอนกับรถเท่าแก่นี่น้องก็ขึ้นมานะ

ให้ช่วยกันตามหาครอบครัวน้องหน่อย
แต่ต้นเรื่องเลยเนี่ยพี่ภูมิพัฒน์พี่สุดยอดมากเลยพี่

เออลองฟังพี่เขาหน่อยค่ะ
มีวินมอไซค์ขี่ตามแล้วน้องผู้หญิงเดิน
ผมก็เอกใจกับพี่อีกคนนึงที่ขับรถด้วย
ใช่ครับก็เลยคุยกันว่าน้องเขาเป็นอะไรหรือเปล่า

ผมกลับจากวิ่งงานแล้วผมมา

ผมถึงแม้จะสื่อสารแบบงูปลา
แต่ผมก็ดีใจที่ผมได้ช่วยเหลือน้อง
นี่ถ้าเกิดผมปล่อยผ่านไปน้องไปเจอมิจฉาชีพไปเจอคนไม่ดี
ผมจะรู้สึกแย่มากผมจะเฟลล์ผมจะเสียใจมาก

เท่าแก่เท่าแก่ที่มาถึงนี่แหละค่ะ
มาช่วยมาสื่อสารภาษาอังกฤษแล้วค่ะ
นายจักริดอ้นศรีวิเศษเท่าแก่ของพี่ภูมิพัฒน์
เท่าแก่บอกโอ๊ยผมชมลูกน้องผมมากเลยภูมิพัฒน์นี่สุดยอด
คือเห็นว่าภูมิพัฒน์ไม่ปล่อยไม่ปล่อยผ่านจริง
แล้วตัวเด็กผู้หญิงวัยสิบขวบเนี่ยนะเขาก็วางแผนแหละ
แผนท่งแผนที่เดินตามป้ายตามทางเพื่อที่จะไปถึงกรุงเทพ
แต่อย่างที่บอกคนเดียวมันอันตรายเด็กผู้หญิงด้วย
คุณเท่าแก่ด้วยนะที่อุตส่าห์ขับรถมาให้อะ
แล้วอย่างที่บอกไงคือน้องเขาก็ไม่ยอมไปกับรถตำรวจ
ได้รถเท่าแก่นี่แหละพาไปส่งที่สพ.
ตำรวจท่องเที่ยวพัทยาบอกว่าติดต่อกับคุณพ่อน้องแล้วนะ
พ่อเป็นชาวอเมริกันค่ะก็ให้มารับตัวน้องกลับไปแล้ว
เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าน้องออกจากบ้านมาเพราะอะไร
คือครอบครัวเขาเขาบอกเขาไม่สะดวกเปิดเผยรายละเอียด

เออนี่เท่าแก่กับภรรยานะ

อาจจะมีบ้าง นะครับ